ใครที่บ่นคิดถึงหน้าพี่แอฟทักษะออน
บอกว่าคิดถึงหายจากรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง
ไปหนึ่งสัปดาห์เต็มเลยคิดถึง

บอกว่าไปปฏิบัติภารกิจโปรโมทประเทศไทยที่ฝรั่งเศส
แต่ว่าทริปนี้เนี่ยไม่มีน้องปีใหม่ไปด้วยนะคะ

แต่ว่ามีการเฟสไทม์หาลูกสาว
เช็คพิกัดคุณแม่กันตลอดเลยค่ะ

กลัวโทรแล้วเดี๋ยวเขาเห็นหน้าเขาร้องไห้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าไม่เลยคือร่าเริงมากคึกมาก
ก็เลยโทรคุยกันทุกวัน
บอกว่าก็แม่ไม่อยู่แม่มาทำงาน
หนูต้องเป็นเด็กดีนะคะอยู่กับคุณตาคุณยายอะไรอย่างนี้ค่ะ

คุณแม่คุณแม่ต้องไปฮอลิเดย์แน่เลย

เดี๋ยวนี้ปีใหม่เขาพูดเก่งนะฮะแล้วก็มีอีกหนึ่งคลิป

คุณแม่แอฟเนี่ยโพสต์คลิปสอนน้องปีใหม่
แต่ว่าน้องปีใหม่พูดยังไงกับคุณแม่รู้ไหม
พูดว่าคุณแม่อย่าดุปีใหม่สิคะ

หลายคนก็เลยงงว่าโอ้โหปีใหม่
ทำไมแบบว่าคำพูดนี้หนูโตมากเลย

ว่าอันนี้ไม่ได้เรียกว่าดุลูก
อันนี้เรียกว่าแม่สอนแม่อธิบาย

บางเรื่องที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่บางเรื่องก็อาจจะยังต้องทำความเข้าใจกัน
ปีใหม่ก็โตขึ้นเรื่อยนะแต่เอาจริงคุณแม่แอฟเนี่ย
บทจะดุก็ดุกับน้องปีนะแต่ว่าแหมคุณแม่แอฟดุทีนี้นะเสียงซอฟต์น่าดูเลย
แล้วคุณปีจะกลัวเหรอเอาจริงกลัวไหม
ก็ต้องกลัวแหละเลยบอกว่าคุณแม่อย่าดูคุณแม่ก็ใจเย็นอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าคือพี่แอฟบอกว่าช่วงตุลาเนี่ยอาจจะลาแฟนรายการแชร์ข่าวสาวสตรองไปพักนึงนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะพาน้องปีใหม่ไปเที่ยวต่างประเทศแต่ก็ยังไม่ได้ลาขาดหายไปไหนแน่นอน
ขอไปพักผ่อนกับน้องปีใหม่หน่อย ขอใช้เวลากับลูกสาวคนสวยกันสักหน่อย
ก็ติดตามผลงานพี่แอฟได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้วค่ะแหมช่วงนี้พี่แอฟเนี่ยเอะอะไปงานต่างประเทศ